อะไรเอ่ยขนเยอะไม่ใช่ทะลึ่งนะคุณเป็นปัญหาชาว
ขนเยอะที่ว่านี่คือขนของบรรทุกของมาเยอะ
คำตอบก็คือรถบรรทุกแต่คราวนี้เป็นรถกระบะ

ใช่ค่ะคราวนี้เนี่ยขนเยอะจนหักครึ่งคันเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูภาพที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลกันหน่อยนะคะ
ว่าเป็นยังไงนี่เป็นคลิปวิดีโอ
คือคนที่เขาโพสต์เขาบอกว่าก็ขับตามกันมาดีนะ
มาเจออีกทีนึงอ้าวหักครึ่งคันแบบนี้แล้ว
คือผู้ประกอบการเองก็คงจะอยากที่จะให้บรรทุกมาเยอะ
เยอะเพื่อลดจำนวนเที่ยวในการขนส่งลดค่าใช้จ่ายขนส่ง
แต่ดูสิท้ายที่สุดแทนที่จะได้กำไร
กลับต้องเสียค่าซ่อมรถแล้วก็เสียเวลานะคะ

บอกว่ารถบรรทุกวิ่งตามกันมาจู่หักครึ่งไปเองเฉย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สามแยกกระจับบ้านโป่งที่ราชบุรีค่ะ
ซึ่งคนที่อยู่ในเหตุการณ์บนท้องถนนเขาก็ตกอกตกใจนะ
แล้วพอถ่ายคลิปนี้ได้เนี่ยแชร์ในโลกโซเชียลตอนนี้เป็นแสนวิวแล้วนะคะคุณผู้ชมครับ
มีคนมาตั้งคำถามเยอะเลยเอ้าทำไมช่วงล่างมันอ่อนจัง
มีชาวเน็ตมาตอบด้วยบอกว่ารถนี้อายุสิบกว่าปีแล้ว
มันสมกับอายุของรถแล้ว
แล้วก็มีคนมาตอบเพิ่มเติมบอกว่าจริงเขาก็มีลิมิตอยู่นะ
ว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ใช้งานเกินกำลังก็ตามสภาพแบบนี้
คือรถคันนี้เขาบรรทุกสับปะรดมาอยู่ด้านท้ายเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ